คือมีข้อมูลจากชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้คงหลอนจริงอะแหละ

บอกว่าหลอนหลอนคิดว่าเพื่อนเนี่ย

แต่จริงแล้วพอกลับไปถึงที่บ้าน

และจริงเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะ
ตำรวจสภเวียงสะเนี่ยไปตรวจสอบ

อยู่ที่ตำบลทุ่งหลวงนะคะที่สุราธานี

เจ้าของบ้านและเจ้าของบ้าน

เขานั่งอยู่ตรงนั้นที่ใส่เสื้อแขนสีน้ำเงิน

แล้วก็ใส่แมสนะคะสีดำ
เจ้าตัวอยู่ในสภาพมึนงงนั่งอยู่ตรงนั้น

สภาพของคนตายเนี่ยเขานอนอยู่บนเสื่อนะคะอย่างที่ขวัญบอกถูกยิงกลางแสกเลยแสกหน้าหนึ่งแผล
แล้วไปเจอหัวกระสุนเก้ามมตกอยู่หนึ่งหัวค่ะก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีนี้สอบปากคำสอบปากคำคือนายโชคชัยที่นั่งอยู่เมื่อกี้ที่เราเห็น
คือเจ้าตัวเนี่ยให้การไม่ค่อยรู้เรื่องพูดวกไปวนมาแต่หนึ่งเลยอย่างหนึ่งที่เขาพูดรู้เรื่องคือเขาบอกว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง
ก่อนเกิดเหตุเขาเสพยาบ้าไปสองเม็ดแล้วเขาไปกรีดยางพาราหลังจากนั้นตอนที่เขาไปกรีดยาง
คุณผู้ชมเขาพูดว่าเขาได้ยินเสียงคนเดินตามตลอดเลย สงสัยคิดเอาไปเองว่าเพื่อนจะตามมายิงมาฆ่าเขาแน่ๆ
กลับไปที่บ้านพอเห็นเพื่อนหลับอยู่ตัดสินใจเอาปืนจ่อยิงเพื่อนจนตายแล้วเอาปืนที่ใช้ยิงไปโยนทิ้งที่คลองหลังบ้านค่ะ
ก็เลยต้องมีการไปสำรวจตรงคลองหลังบ้านหน่อย
เป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์อยู่ในคลองหนึ่งกระบอกค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยใกล้กับจุดเกิดเหตุให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ว่า
ตอนหัวค่ำเนี่ยได้ยินเสียงปืนค่ะดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วตอนตีห้าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก่อน
แล้วมันก็มีเสียงปืนดังขึ้น
ทีนี้ทางด้านของคนก่อเหตุกับคนตายเนี่ย
ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
เห็นเขาเนี่ยไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
ตำรวจเนี่ยส่งศพของคนตายไปชนสูตรที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ
คุมตัวนายโชคชัยเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ก็พบเมดแอมเฟตามีนค่ะก็คุมตัวไปสอบปากคำ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับนางสาวเจนจีราค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ว่าตัวเธอเองเนี่ยเธอรู้จักนะ

ปกติตัวคนก่อเหตุชอบมีอาการคล้ายคนเมา
แล้วก็ลักษณะเหมือนเพ้อพูดอยู่คนเดียว
และแต่เธอเนี่ยไม่เคยเห็นคนตายมาก่อนไม่ได้รู้จักกับคนตายอะค่ะ
ไหม ไม่เคยทำร้ายใครค่ะ โดยส่วนตัว
ก็น่าจะเป็นตามที่เพื่อนบ้านบอกว่าเอ๊ะเออ
มีคนบอกว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปดูมีภาพจากกล้องว งจรปิด Three
บันทึกเหตุการณ์ตรงปากทางเข้าหมู่บ้านคุณผู้ชมลองดู

ตอนประมาณสองทุ่มสามสิบห้านาทีเมื่อคืนนี้
ทั้งตัวคนก่อเหตุทั้งตัวคนตาย

แล้วสุดท้ายก็ไปเกิดเหตุยิงกัน

เพราะตัวคนก่อเหตุเขาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
แล้วก็พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านค่ะนายภัยบูลเมืองน้อย

หน้าตัวคนก่อเหตุนะคะมีอาชีพทำสวนยาง

รู้มาว่าเขาเลิกกับเมียเขา

สันนิษฐานแบบนี้อันนี้ตามคำบอกกล่าว

คู่ที่สนิทกันไปมาหาสู่กัน
น่าจะเพื่อเสพยาเนี่ยแหละค่ะ ระแวงตัวเอง แล้วพอตำรวจมาพอระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแกตั้งสติได้ไหมว่าเอ้ยเพื่อนไม่ได้ทำอะไรอะ ก็เชือนเชือนอยู่เหมือนกัน
เราไม่ได้เสียใจเลยที่ครับเพราะว่าเขาสติไม่ค่อยดีอยู่แล้วพอตอนนี้มี
เขาไม่อยู่เขาก็เล่นยาเสพติดเครียดนะ แต่แกก็ทำอาชีพ ยางสวนตัวเองเนี่ยนะคะ เนี่ยแต่กรีดยาง ครับผม
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครแกไม่ยุ่งนะ
คุณผู้ชมคะและแน่นอนว่าอย่างที่เราบอกไปว่าบ้านหลังเนี้ยนะคะ

เอาแล้วหลังเกิดเหตุแบบนี้บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่หมาทำยัง
แหละของฝั่งคนก่อเหตุเอาหมาสามตัวเนี่ยนะไปดูแล

ก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีแล้วค่ะ